สำหรับประเด็นแรกที่เราจะไปเจาะกันในวันนี้นะคะ เรื่องของคดีข่มขื
ไปข่มขืนที่วัดร้างต่อหน้าพระประธานได้แล้ว หลังจากที่มีการปูพรมแล้วก็ค้นหานะคะ โดยพบว่าไปซ่อนตัวอยู่บนภูผาแดง ปลอมตัวเป็นชาวบ้านเก็บเห็ดแต่ก็ไม่สามารถ
เล็ดรอดสายตาของเจ้าหน้าที่ไปได้ติดตามประเด็นนี้จากรายงานกันค่ะ เป็นอารมณ์ชั่ววูบอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ไม่ใช่ว่า ข่มขืนอะไรนะ ตรวจสอบดูได้เลยครับ
สิ่งที่ทำไปน่ะคือ ถูกวาดปัดไปอย่างนั้นมันเสร็จไปเฉยเนี่ย
นี่เป็นคำรับสารภาพของนายประธานวังศรหรืออ้วนวัยห้าสิบปี
ผู้ต้องหาข่มขืนเด็กวัยสิบเอ็ดขวบที่จังหวัดชายภูมิ
หลังถูกตำรวจควบคุมตัวเอาไว้ได้บนภูผาแดง
ขณะปลอมตัวเป็นคนเก็บเห็ด
จากการสนที่กำลังร่วมกับชาวบ้านปูพรมค้นหา
ตั้งแต่หมู่บ้านของนายอ้วนครอบคลุมรัศมีสองกิโลเมตร
จนถึงบนเขาภูผาแดงพื้นที่รอยต่อ
จังหวัดชายภูมิและจังหวัดขอนแก่น
โดยมีชาวบ้านกว่าสองร้อยคนมารอดูพร้อมตะโกนสาบแช่ง
วิดเกิดการรุมประชาธรรมเพราะโกรธแค้น
และพยายามฝ่าวงล้อมเจ้าหน้าที่เข้าหาในอ้วน
การจับกลุ่มตัวได้ครั้งนี้เพราะตำรวจคาดว่าในอ้วน
บซ่อนตัวอยู่บนภูผาแดง
รวมทั้งยังได้ข้อมูลจากชาวบ้านหมู่บ้านโคกสูง
อำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่น

พบในอ้วนบนภูผาแดงห่างจากจุดวัดป่าเขาวงกฎคีรี

และยอมรับว่าเป็นคนที่ตำรวจกำลังตามหา
พร้อมบอกว่าอีก สองถึงสาม วันจะมอบตัว
ตอนนั้นชาวบ้านจำหน้าในอ้วนได้
เพราะภรรยาเคยให้ดูรูปจากโซเชียล
ตลอดการรับสารภาพในอ้วนยังคงปฏิเสธ

ไม่ได้ข่มขืนไม่ได้ให้เสพยาเสพติด

เพื่อพาไปอนาจารย์และให้ดื่มสุรา

ข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี

ขณะที่รองผู้บังคับการตำรวจภูทร

นายอ้วนเคยก่อเหตุมาแล้วทั้งหมดห้าคดี
ไม่ว่าจะเป็นคดีรักทรัพย์และคดีกระทำชำราว
โดยคืนนี้จะควบคุมตัวนายอ้วนเอาไว้ก่อน
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่จุดเกิดเหตุในวันพรุ่งนี้
ข่าวเทราะทีวี รายงาน